แล้วสำหรับเธอ อายุ ยี่สิบ เองนะครับแล้วก็
ลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะพบกับข่าวร้าย

แต่ว่าสุดท้ายมีอาการบาดเจ็บต้องถอนตัวจากการแข่งขัน
แต่ก็กลับมาได้กับการแข่งขันในรายการนี้

ที่เมืองคาวการีรัฐอัลเบอร์ต้าประเทศแคนาดานะครับ
ก็ทำเพิ่มอีกหกอันเดอร์นะครับ
ในการเล่นอาชีพด้วยคะแนนรวม สี่ วัน ยี่สิบสาม อันเดอร์
วันสุดท้ายถือว่าฟอร์มดีสุดนะครับ
เพราะว่าทำถึงหกอันเดอร์ทำได้เบอร์ดี้ในหลุมที่หนึ่ง
และสิบแปดแต่ไปเสียโบกี้ในหลุมที่สามไง
เขาบอกว่าสถิติที่ทำออกมาเนี่ย ยี่สิบสาม อันเดอร์นี่ โอ้โห
สูงสุดนะเทียบเท่ากับผลงานของเรียวโซยอน
ที่เคยทำไว้เมื่อปี สองพันสิบสี่
ไปมาในตอนนี้จะถูกกล่าวขวัญในช่วงปีหลังนี่
ครับก็ถือว่าฟอร์มดีตั้งแต่ในวันที่สองของการแข่งขันขึ้นนำเป็นผู้นำในวันนั้น
ในวันที่สองเนี่ยนะตีไม่เสียโบกี้เลยเขาเรียกว่าโบกี้ฟรีในวันนั้น
โอ้สกอร์ของเธอนั้นสะอาดเลยในวันที่สองแล้วก็มาสุดท้ายครับ
วันที่สี่ก็จบด้วยการคว้าแชมป์สถิติของเธอนั้นน่าสนใจในการตีลงแฟร์เวย์
ตีดีมากตีเป็นคนที่ตีไกลแล้วก็ตีแม่น
พลังเยอะนะครับแล้วก็ตีได้อย่างชาญฉลาดมาก
เขาบอกว่าโปรเมชนะอันดับสองอย่างคิมเซยางโปรเกาหลีใต้ถึงสี่สโตรกนะครับ
ที่ลิเดียโคมือหนึ่งของโลกแล้วก็แชมป์เก่าจากนิวซีแลนด์
จบอันดับเจ็ดร่วมนะครับที่คะแนน สิบสาม อันเดอร์ แพ้โปรเมถึง สิบ สโตรกด้วยกันครับ
ส่วนผลงานของโปรไทยคนอื่นที่น่าสนใจครับ
ก็มีนนทยาศรีสว่างครับคะแนนเก้าอันเดอร์จบอันดับที่ยี่สิบสามร่วมส่วน
บุษบากร สุขภัณฑ์คะแนน หก อันเดอร์นะครับ อันดับที่ สามสิบเจ็ด ร่วมส่วน
พัชรจุธาคงกระพันธ์คะแนนสองอันเดอร์อันดับที่ห้าสิบเก้าร่วมครับ
หลังจากจบการแข่งขันนะครับเอริยาก็ให้สัมภาษณ์
กับประเด็นของการถอนตัวการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ว่า
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่มากแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเธอนะครับ
เธอเองนั้นก็ดีใจนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ
โปรเมนะครับยังบอกอีกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอจะโฟกัสไปที่ผลการแข่งขัน
ทำให้เกิดความเครียดและผลงานนั้นออกมาไม่ดีเท่าไหร่นัก
แต่หลังจากที่เปลี่ยนทัศนคติลงเล่นด้วยความรักในกีฬากอล์ฟ

ทำให้มีผลงานที่ดีขึ้นจนก้าวมาเป็นโปรมือสองของโลกในตอนนี้นะครับ
แล้วก็มีโอกาสด้วยในปีนี้ที่อาจจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโปรเมกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเธอนั้นมีตัวอย่างที่ดีก็คือ
สองคนก็คือพี่สาวก็คือโมริยาและอีกหนึ่งคนก็คือโปรแหวนพรอนงเพชรล้ำ
และเมื่อเธอคว้าแชมป์แรกมาได้สิ่งเดียวที่คิดและยึดถือปฏิบัติมาจนถึงวันนี้ก็คือการเล่นกอล์ฟด้วยความสุขทุกครั้งที่ลงสนาม

ดีใจค่ะ ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ห้า แล้วค่ะ ที่ก็ชนะ แล้วก็จริงๆอยากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนค่ะ ที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย
ได้ยินใช่ไหมครับหนาว

ถ้าได้ทีก็จะบอกหนาวพอแล้วนะครับ

เอานะครับอาการบาดเจ็บก็เพิ่งจะหายดีหมาดก็เป็นการแสดงความยินดีเป็นธรรมเนียมของกีฬากอล์ฟอยู่แล้วนะครับที่เราเห็นนะครับ
ก็จะหาแชมเปญมาฉีดหาน้ำมาราดนะครับ
ประมาณ แปดสิบสี่ ล้านบาทครับ
ที่สำคัญนะครับการได้แชมป์ในรายการนี้ครับ
นอกจากถ้วยแชมป์ที่เธอได้แล้วเนี่ยทางฝ่ายจัดนะครับ